ลำพังฝ่ายค้านเสนอญัตติขอแก้ไขรัฐธรรมนูญ
แรกๆนั้นผมขออนุญาตกราบเรียนว่า
ยังมิเห็นด้วยหรือเห็นด้วยต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ตามที่ฝ่ายค้านเสนอ
แต่ต่อมาครับท่านประธานครับ
พรรคร่วมฝ่ายรัฐบาล ได้เสนอญัตติ ขอแก้ไขรัฐธรรมนูญ
มาตรา สองห้าหก เช่นเดียวกันกับฝ่ายค้าน
ในพรรคร่วมรัฐบาลนั้นประกอบด้วยหลายพรรค

ทำให้ผมตระหนักและก็คิดว่า
แปลว่าสมาชิกรัฐสภา ในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้าน หรือฝ่ายรัฐบาล
เขาเห็นปัญหาต่อรัฐธรรมนูญ
ประกอบกับหลังจากนั้นครับท่านประธานครับ
คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษา ของสภาผู้แทนราษฎร
ได้ทำการศึกษาต่อปัญหาของรัฐธรรมนูญฉบับ
โดยหลายพรรคการเมืองด้วยกัน
ผมได้อ่านโดยละเอียดเช่นเดียวกันครับท่านประธาน
เขาชี้ถึงปัญหาของแต่ละมาตราแต่ละส่วนแต่ละบท
แปลว่าเห็นปัญหาในหลายส่วนหลายมาตราหลายหมวด
มาจากพรรคการเมืองร่วมกันที่ทำการศึกษา
รวมทั้ง ฝ่ายบริหาร ท่านรองนายกบางท่าน
ได้ให้สัมภาษณ์ ต่อสื่อมวลชน บอกว่ารัฐบาลเอง ก็เห็นปัญหาต่อรัฐธรรมนูญ ในบางเรื่องบางประเด็น
ด้วยเหตุดังกล่าวครับท่านประธาน
เมื่อพิจารณาโดยภาพรวมทั้งหมด
ผมจึงตัดสินใจณวันนี้ และก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนไปแล้ว
ว่าผมเห็นด้วย ต่อร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ มาตรา สอง
ของพักร่วมรัฐบาลและพักร่วมฝ่ายค้าน
ทั้งเห็นด้วยครับ ต่อร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ มาตรา หนึ่งห้าเก้า และ
ส่วนอีกสามร่างครับ จะไม่ขอกล่าวถึง
เพราะว่าผมทราบว่าเป็นเพียงความต้องการของ
พรรคการเมืองบางส่วน ซึ่งยังมีความเห็นไม่ตกลงปรงใจไปด้วยกันได้
เพราะฉะนั้น จึงไม่อาจที่จะกล่าวถึงถึงสามร่างนี้
ก็ผมกราบเรียนต่อท่านประธานแล้วว่าผมเห็นด้วย มีเหตุผลดังที่จะกราบเรียน
ต่อท่านประธานและท่านสมาชิกรัฐสภาดังต่อไปนี้

รัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับท่านประธานครับ
ทุกฝ่าย ได้ใช้มาแล้วเป็นเวลาสองปี ถึงสามปี
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารตุลาการนิติบัญญัติ
รวมทั้งข้าราชการที่เกี่ยวข้องต่อการใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ
ทุกฝ่ายที่เสนอมานั้น
เห็นปัญหาที่เกิดขึ้น จากรัฐธรรมนูญ

ทั้งในสภาและนอกสภาเห็นปัญหา
โดยส่วนตัวที่ผมเป็นสมาชิกวุฒิสภาคนหนึ่ง
นั่งอยู่และใช้กฎหมายรัฐธรรมนูล
ก็เห็นปัญหาต่อรัฐธรรมนูล
ในบางบทบางมาตราที่นำมาใช้

เรื่ององค์กรอิสระ
กราบเรียนต่อท่านประธานเลยว่า
แม้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้
จะเขียนมาด้วยวัตถุประสงค์อันดี
เจตนาจะวางคุณสมบัติและวิธีการกระบวนการ
ให้ได้บุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ
แต่ท่านประธานทราบไหมครับ

ซึ่งบุคคลภายนอกนั้นยากมากที่จะเข้ามา
ทำให้เราไม่สามารถได้บุคคลหลากหลายมาดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ
เพราะคุณสมบัติที่วางไว้
มันเกินไปที่จะหาบุคคลได้หลากหลาย
บางองค์กรนี้ประกาศสมัครแล้วสมัครอีกสมัครแล้วสมัครอีกครับท่านประธาน
หรือกราบเรียนต่อท่านประธานและที่ประชุม
องค์กรขณะนี้รัฐมนูลประกาศมาแล้วตั้งแต่ปี หกสิบ
ปีนี้ปีหกสามครับท่านประธานสองปีแล้ว
วุฒิสภายังไม่สามารถหาบุคคลมาดำรงตำแหน่ง
เพื่อเข้าไปสู่ในองค์กรอิสระนั้นได้จนกระทั่งบัดนี้ครับท่านประธาน
นี่เราก็เห็นปัญหาแล้ว
รวมทั้ง ที่มาของสวตามมาตรา
ที่เขียนไว้เรื่องเลือกไว้ที่มาของสว.
แม้จะยังไม่ได้ใช้ครับท่านประธานครับ
เพียงจะลองใช้บางส่วนซึ่งมิได้ใช้แบบเต็มๆตามรัฐธรรมนูญ

ต่อความยุ่งยากซับซ้อน
และกระบวนการที่จะได้มาซึ่งสวตามรัฐธรรมนูญมาตรา
ที่จะพึงมีต่อไปในอนาคตนั้น
มีการวิเคราะห์วิพากษ์ตลอดจน
ของคณะกรรมาธิการวิสามันชุดของสภาผู้แทนราษฎร
ผมก็ได้อ่านโดยละเอียด
ก็เห็นว่าเป็นปัญหาครับท่านประธาน
เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ ถ้าเราต้องการสวมาจากสาขาอาชีพ
กระบวนการดังกล่าวควรจะต้องแก้ไข
ประเด็นต่อมาครับท่านประธาน
เรื่องการปฏิรูป
ไม่ว่าจะสมาชิกรัฐสภาสสหรือสว.

เวลา สามเดือนรายงานกันครั้ง
เดือนรายงานกันครั้งท่านประธาน
นั่นคือการปฏิรูป
แม้ว่าจะมี บางมาตรากำหนดบทเร่งรัดไว้
ไม่ว่าจะเรื่องการศึกษา หรือเรื่องตำรวจ

การปฏิรูปในหลายๆด้านที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญนั้น

เป็นปัญหาต่อการปฏิบัติและต่อรัฐบาลเอง
ซึ่งรัฐบาลจะต้องมารายงานต่อสภาทุกสามเดือนสามเดือน

เดือนแล้วยังทำไม่ได้
กลายเป็นปัญหากลับมาทิ่มตำรัฐบาลเข้าไปอีกครับท่านประธานครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องการปฏิรูปที่เป็นหมวดบทเฉพาะการที่เขียนไว้
ผมเห็นว่าจากการรายงานก็ดีและจากการปฏิบัติมาจริงปีกว่าก็ดีครับ
เป็นเรื่องที่จะน่าปรับปรุงแก้ไขต่อไป
ไม่ว่าจะการปฏิรูปในด้านอื่นๆครับท่านประธานครับ
ผมว่ารัฐมนูลที่เขียนไว้
เป็นปัญหาที่จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไข ต่อประเด็นนี้
ประการต่อมาครับท่านประธานครับ
การแก้รัฐมนูลตามที่เสนอดังกล่าว
เป็นการตอบสนอง ต่อข้อเรียกร้อง

ที่สำคัญครับท่านประธาน
พักร่วมรัฐบาลที่ร่วมเป็นรัฐบาลด้วย

ของท่านนายกรัฐมนตรีเอง
ก็ สนับสนุนต่อการ ศึกษาแก้ไขต่อรัฐธรรมนูญนี้
เพราะฉะนั้น เมื่อพิจารณาแล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น
จึงเป็นการลดความขัดแย้งทั้งภายในและภายนอก
เหตุที่จะทำให้ก่อเกิดความไม่สงบวุ่นวายในพรรคการเมืองด้วยกันเอง
หรือเป็นปัญหาของความแตกแยกขัดแย้ง ในพรรคการเมืองด้วยกันเอง
ก็อาจจะลดน้อยถอยลง
ความวุ่นวายของบ้านเมืองต่อข้อเรียกร้อง
แน่นอนอาจจะทำอะไรรัฐบาลไม่ได้ในขณะนี้

มันจะเป็นเชื้อประทุประทุประทุไปเรื่อยๆ
การแก้ไขดังกล่าวนั้น
ลดเงื่อนไขต่างๆที่จะก่อให้เกิดปัญหา
ต่อบ้านต่อเมืองและ รัฐบาลเอง
ประการต่อมาครับท่านประธานครับ

ผมมาพิจารณาแล้วโดยละเอียด
ดูแล้วครับท่านประธานครับ

และเราร่วมกันแก้ปัญหา
และทุกภาคส่วนในสภาก็ดี
ตลอดจนบุคคลภายนอกที่จะทรงคุณวุฒิ
หรือมีความรู้มีความสามารถต่อเรื่องนี้ก็ดี
มาร่วมกันแก้ไขปัญหาไปด้วยกัน
ไม่มีใครเสียหายเลยครับ
รังแต่จะก่อให้เกิดความรักความสามัคคี
ที่สำคัญนั้นผมว่า
การเมืองนั้นเป็นเรื่องของการประนอมอำนาจซึ่งกันและกัน

อาจจะต้องใช้อำนาจเบ็ดเสร็จ

ต้องเป็นการประนอมอำนาจกันหลายๆฝ่าย
การเมืองเป็นเรื่องของอำนาจครับท่านประธาน

เป็นยุคที่มิได้เป็นอำนาจของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
เมื่อทุกกลุ่มมีส่วนร่วมกันในการที่

ประนอมอำนาจซึ่งกันและกัน
ประการที่สี่ครับท่านประธานครับ

หากวันพรุ่งนี้
มีการโหวตให้รัฐมนูลฉบับนี้ผ่านไปแล้ว
ถามว่ารัฐมนูลแก้ได้ไหมครับ

แก้ไม่ได้ครับท่านประธานครับ
ยังไงยังไงสมาชิกรัฐสภา
คนทุกคนโหวตให้ผ่านครับ

เพราะ รัฐมนูลท่านเขียนไว้
แบบชะกาดชะกันเป็นประตูสุดท้ายเลยครับ
จะแก้ได้นั้นต้องเป็นมติของมหาชน
ที่เราเรียกกันว่าประชามติ
รัฐสภา มีมติให้แก้
แต่เสียงของประชาชนส่วนใหญ่บอกไม่ให้แก้
ที่เราประชุมกันมาสองวันสองคืน
มีมติแล้วจบ
วาระสองวาระสามใช้ไม่ได้หมด
ถ้าประชาชนบอก ให้แก้ เอ้ยขอโทษ
แต่ที่ประชุมมีมติไว้ให้แก้แต่ประชามติไม่ผ่านก็ตกไปเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นผมจึงกราบเรียนต่อท่านประธานว่า
เสียงของประชาชนที่เขาเขียนไว้ในรัฐมนูลนั้น
เป็นประตูสุดท้ายที่ป้องกันสมาชิกรัฐสภาเสียงส่วนใหญ่
เขาให้ไปเป็นอำนาจของประชาชน
เพราะฉะนั้นที่พูดกันว่าต้องฟังเสียงประชาชนต้องฟังเสียงประชาชน
รัฐมนูลเขาเขียนไว้ให้ฟังอยู่แล้วครับท่านประธาน
เพราะฉะนั้นผมจึงสนับสนุนต่อการแก้ปัญหา
และการฟังเสียงของประชาชน
ประการต่อมากราบเรียนต่อท่านประธานว่า
การร่างรัฐมนูลนั้นบางครั้งเราเคยใช้คณะกรรมการ
ชุดใดชุดหนึ่งเท่านั้น
บางครั้งเรามีกรรมาธิการเพียงจำนวนเท่านั้นเท่านี้คนเท่านั้น
แต่สิ่งที่เป็นที่ยอมรับกันก็คือ
การที่มีตัวแทนของประชาชนทุกภาคส่วน
กระบวนการที่ดีที่สุดก็คือกระบวนการสสร.

ถ้าจะแต่งตั้งก็บอกว่า
อ้าวพวกใครพวกมันอีก
มันไม่มีทางเลือกตรงอื่นเลยครับท่านประธานครับ

เพราะอย่างน้อยที่สุดสสรนั้นส่วนหนึ่งมาจากการเลือกตั้ง
ถ้าเป็นร่างของรัฐบาล
บางส่วน สมาชิกรัฐสภายังสรรหาหรือเลือกเข้าไป อีกยี่สิบคน
หรือ สภาคณาจารย์อธิการบดีเลือกผู้ทรงคุณวุฒิมาอีกยี่สิบคน
นักเรียนนิสิตนักศึกษาที่เขาเรียกร้อง
เราก็เอาเข้ามาอีกสิบคนนี่ท่านร่างของรัฐบาล
เพราะฉะนั้นมันเป็นการผสมผสานกันทุกภาคส่วน
นี่ก็คือประชาชนมาร่วมกันร่างมาร่วมกันตัดสินใจครับ
ผมจึงสนับสนุนด้วยความจริงใจครับท่านประธานครับ
เมื่อ เราเห็นปัญหาเราอยู่กับปัญหา
และจะต้องใช้ต่อรัฐมนูลฉบับนี้
เหมือนเราอยู่ในบ้านหลังนี้ล่ะครับท่านประธาน
เห็นว่าตรงนั้นรั่วเห็นว่าตรงนี้มีปัญหา
เห็นว่าตรงนั้นผูเห็นว่าตรงนี้พัง
เห็นว่าตรงนั้นใช้ไม่ได้เห็นว่าตรงนี้ไม่เหมาะสม
ก็ปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงเสีย
เพื่อให้คนอยู่ทุกคนอยู่อย่างอบอุ่น
ประการต่อมาครับท่านประธานครับ
ผมได้กราบเรียนแล้วว่า
การยกเลิกมาตรา หนึ่งห้าเก้า และ สอง
เรื่องสวโหวตนายกรัฐมนตรีนั้น

มาตรานี้เขาเขียนมาเป็นเรื่องของเฉพาะกิจ
และการกระทำเฉพาะการ
และ กิจดังกล่าว
และการดังกล่าวนั้นผ่านไปแล้วครับ
และที่สำคัญครับท่านประธานครับ
การดำรงอยู่ของนายกรัฐมนตรีปัจจุบันนี้
หรือในอนาคตก็ตาม
ไม่ได้อยู่เพราะสวเลยครับ
อยู่ได้เพราะสอสอสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นส่วนใหญ่
เกินกว่าสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียง
และจะล้มหรือจะอยู่หรือจะไป
เพราะเสียงของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งสิ้น
และอย่างที่มีเพื่อนสมาชิกหลายท่าน

ว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์คราวที่แล้วนั้น
ก็ดูจากเสียงของสมาชิกสภาผู้แทนที่สนับสนุน

เหตุแห่งเฉพาะกิจ
และการกระทำเฉพาะการ
และบริบททางการเมืองที่เปลี่ยนไป

จึงไม่มีความจำเป็นใดๆ
กราบเรียนท่านประธานอีกนิดหนึ่งครับท่านประธานครับ
การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนั้น

ปฏิรูปประเทศตามมาตรา
เพราะก่อให้ประเทศมีความสงบเรียบร้อย
มีความสามัคคีปรองดอง
สังคมมีความสงบสุขเป็นธรรม
ประชาชนมีความสุข
มีคุณภาพชีวิตที่ดี
และตรงนี้ขออนุญาตขีดเส้นใต้
และมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ
และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
การแก้ไขให้เกิดความเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์
ต้องยอมรับว่าประชาธิปไตยที่สมบูรณ์นั้น
ต้อง ให้เกิดความเป็นธรรมร่วมกัน
ประชาธิปไตยนั้นต้องก่อให้เกิดความสงบเรียบร้อย
สุดท้ายครับในเวลาที่จบลงนะตรงนี้
อยากจะกราบเรียนต่อท่านประธานว่า
การเมืองบ้านเราเนี่ย มันหมุนเวียนเปลี่ยนไปใน
ระบอบประชาธิปไตย บางครั้งเป็นประชาธิปไตยครึ่งใบ
และ จากนั้นก็เป็นประชาธิปไตยเต็มใบ

เราก็
เกิดการปฏิวัติรัฐประหารกันอีก
จึงฝากกลับเรียนเมื่อเรามีการแก้รัฐพาหารกันอีก
จึงฝากกราบเรียน
เมื่อเรามีการแก้รัฐ

แล้ว ทำอย่าง
ครับท่านประธาน เรา
จะปิดสวิตช์ประชา
ธิปไตย ที่โกง

อย่างไร เราจะปิด

การยึดอำนาจ

เมือง
หวังว่า เมื่อมีการแก้รัฐมนู

ได้แล้ว เชื่อเหลือเกินว่า

จรที่ดีและเกิดความมั่น
คงครับ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ